คนขับรถผ่านหน้าวัดแห่งนี้หันมองขวาตกใจฮะ
นึกว่าผีใส่เสื้อสีแดงยืนอยู่หน้าวัด
คุณผู้ชมคุณผู้ชมไปจดจ้องดูเองนะครับว่าใช่ผีหรือเปล่า
นี่ครับคุณผู้ชมฮะฟรีสภาพนิ่งไว้แบบนี้ก็น่ากลัว
นี่คนขับรถขับขี่มาผ่านหน้าวัดเอ๊ะอะไรมันแว๊บแดง
ผ่านไปแล้วรอบหนึ่งสงสัยเราต้องกลับไปพิสูจน์ด้วยตาอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะเห็นอีกหรือเปล่าสักพักกลับมา

เอาวนกลับมามองขวาก็ยังเห็นอยู่ที่เดิม

คุณผู้ชมก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์พร้อมระบุข้อความว่า
ค่อยโดนผีหลอกฮะยืนโตสีแดงอยู่หน้าประตูวัด
ก็คือยืนโตคือยืนตัวสีแดงนะ
สิ่งที่เห็นนี่อะไรกันแน่ทีมข่าวของเราแหม
ต้องลงไปพิสูจน์ที่วัดแห่งนี้คือวัดศรีซอดที่อำเภอเมืองยะโสธรนะฮะ
เป็นสถานที่ที่ถ่ายติดผีใส่เสื้อแดง

นี่ครับนี่คือคำเฉลยนะคุณผู้ชมฮะ
คือเราก็พูดคุยกับชาวบ้านเนี่ย
ที่มาของผีใส่เสื้อสีแดงเนี่ยเพราะอะไร
ชาวบ้านบอกแบบนี้ตรงนี้เนี่ย
ซุ้มประตูทางเข้าวัดเนี่ยนะครับ

นี่แล้วก็เลยมีคนเอาไม้มาปักไว้
ตอนแรกเป็นไม้กับทงแดงเห็นไหม

เอาผ้าแดงมาคลุมไว้ซะเป็นแบบนี้เลย
พอกลางคืนมันก็ดูเหมือนผีนั่ง

นั่งอยู่แบบนี้นะฮะคนก็ตกใจนะฮะ
ป้าบอกโอ๊ยผ่านไปผ่านมาไม่ต้องตกใจแล้วนะ

คนตกออกตกใจกลายเป็นอุบัติเหตุอีกนะฮะ

แต่นี่ไม่รู้คนมือดีที่ไหนมาหลอกคนด้วยกัน